คุณผู้ชมฮะไปดูในพื้นที่ปัตตานีกันหน่อย
หน่วยปฏิบัติการร่วมปัตตานีเข้าปิดล้อมบ้านหลังหนึ่ง
แล้วก็มีการให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องออกมาจากบ้าน ค่ะ
ออกมาจากบ้านก่อนออกมาจากบ้านก่อน
หลังจากนั้นจะมีการเปิดปฏิบัติการในการจับกลุ่ม
คุณผู้ชมฮะหลังจากคนไม่เกี่ยวข้องเดินออกมาจากบ้านแล้วนะ
ทางฝ่ายผู้ก่อการ ทางฝ่ายผู้ก่อเหตุเนี่ยนะ

คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์กันสักนิดหนึ่งนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นภาพเหตุการณ์เมื่อเช้าที่ผ่านมา

หลังพบผู้ต้องสงสัยกลุ่มก่อความไม่สงบ
เข้าไปหาที่หลบซ่อนในบ้านหลังนี้นะครับ
ที่ไม่เกี่ยวข้องออกมาก่อนจากพื้นที่ตรงนี้
ระหว่างเจ้าหน้าที่เตรียมกระจายกำลังปิดล้อม
ปรากฏว่าคนร้ายคุณกระโดดออกจากหน้าต่างข้างบ้าน
ยิงใส่เจ้าหน้าที่หวังเปิดทางหลบหนีนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ยิงสวนกลับไปเป็นเหตุให้คนร้ายเสียชีวิตทันทีนะครับ
ทราบชื่อก็คือนายมะยากีมะลาชิงอายุสามสิบปีเป็นชาวอำเภอสายบุรีนะฮะ
ข้างตัวก็พบอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มม หนึ่งกระบอก

ตรวจสอบเพราะว่านายมะยากีมีหมายจับคดีความมั่นคงสี่หมายจับนะครับ
แล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ลอบวางระเบิดในพื้นที่กรุงเทพเมื่อปี หกสอง ด้วยนะฮะ
ด้านของผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีพลตรีคมกริจรัตนฉายาเปิดเผยนะครับ
บอกว่าสายข่าวแจ้งว่ามีผู้ก่อความไม่สงบมาหลบซ่อนในพื้นที่
โดยเจ้าหน้าที่จะเข้ามาเชิญตัวแต่ก็ไม่ได้รับความร่วมมือและมีการยิงตอบโต้นะฮะ

จึงเป็นเหตุให้คนร้ายเสียชีวิตขณะที่พยายามจะยิงตอบโต้และหลบหนี
คนร้ายน่าจะเป็นระดับสั่งการนะคุณนะและปฏิบัติการด้วย
ซึ่งปกติเจ้าหน้าที่จะเฝ้าติดตามอยู่แล้วและจะใช้วิธีการจากเบาที่สุด
เพื่อไปหาหนักก่อนนะฮะเพื่อที่จะลดความสูญเสียนะครับ